ตอนนี้เนี่ยอยากจะให้ดูกันหน่อยเพราะมันถึงฤดูการของการทำนา

ที่ขอนแก่นเขาก็มีการรวมตัวกัน
เพื่อทำพิธีเรื่องของความเป็นสิริมงคล

เขามาร่วมใจกันทำพิธีบุญเบิกบ้านหรือบุญสัมหะ

ซึ่งเป็นประเพณีตามความเชื่อของชาวอีสาน
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นฤดูการทำนา
ที่จะให้น้ำท่าพืชผลทางการเกษตรอุดมสมบูรณ์ครับ
พิธีนี้เริ่มจากการทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
พระพิสุสงฆ์ที่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านเลยนะ
นี่ตรงนี้เลยเห็นไหม
เขาจัดทำซุ้มด้วยนะแล้วเขาก็นำดอกไม้ทูบเทียนอาหารคาวหวาน
พร้อมด้วยขันใส่กรวดทรายนะ
แล้วก็ฝ้ายผูกแขนมารวมกันที่ศาลากลางบ้าน
แล้วก็จะมีการนิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์
และร่วมกันเส้นไหว้สารหลักบ้าน
ที่อื่นเขามีสารหลักเมือง ที่นี่เขามีศาลหลักบ้าน ค่ะ
เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคุ้มครอง
ขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปจากหมู่บ้าน
นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านเขาจะนำหิน

เขาบอกว่าเอาหินไปหวานให้ทั่วบ้านเลย
เพื่อปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้าย
อีกทั้งยังมีการทำพิธีบูชา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง

ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการฉีกเสี่ยงทายคางไก่ด้วยละมั้ง

แต่อย่างนี้ละกันนี่พระสงฆ์ท่านก็เจริญพระพุทธมนต์นะ
ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย

แล้วคือบ้านคุณหินโรยเต็มบ้านยังคะ?

มันคือเหตุผลไงทำไมผมไม่ค่อยจะเข้าบ้าน